มาดูเรื่องนี้กันหน่อยเพราะว่าเรื่องนี้มีความคืบหน้าที่เมื่อวานนี้เราเล่าไป
ที่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าโอ้โหรู้ความจริงแล้วใจหายตกใจมาก
ลูกชายสองคนคนหนึ่งอายุหกขวบกับเก้าขวบ
ถูกผู้ชายที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้เข้านอกออกในที่บ้านได้
อนาจารย์ลูกอนาจารย์ลูกอย่างเดียวไม่พอ
พาลูกที่เป็นลูกคนโตลูกชายวัยเก้าขวบ
ขึ้นรถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายไป แล้วหนีหายไปเลยครับ
เมื่อวานเราไล่ดูใช่ไหมคะใช่ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
เพราะว่าเขาไปหลายที่แล้วคนก็นึกว่าเป็นพ่อลูกกันก็คอยช่วย
ล่าสุดเนี่ยค่ะตำรวจพอจับตัวได้
แล้วก็นำตัวไปเนี่ยนะญาติญาติไปรอดู
แล้วแบบพุ่งไปจะเข้าไปต่อยผู้ชายคนนี้ที่ไปลักพาตัวลูกเขา
ไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ พี่ทำไมเอาเด็กไปอะคะทำไมเอาเด็กไปอะคะ เอาเด็กไปทำไมพี่ เอาไปทำไมนะ เอาไปวัด เอาไปไหนนะ เอาไปวัดครับ เอาวัดครับ วัดครับ เอาไปวัดครับ เอาไปบ้าน อยากขอโทษเลยพ่อแม่ไหม อยากบอกเลยพ่อแม่พอเราไปอาศัยบ้านเขาเฮ้ยเฮ้ยพอพอเราไปอาศัยบ้านเขาเราเฮ้ย เอาไปบ้านเอาไปทำไม ครับ นี่

นายชัยนาฏห่วงจริงหรือในเล็กอายุสามสิบเก้าปี

ลักพาตัวน้องเอนามสมมุติวัยเก้าขวบไป
ตอนที่ตำรวจนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ที่โรงพักบางสวรรค์สุราธานี

คือไปจับตัวได้ที่ตลาดนะคะ
ตอนไปเดินซื้อของอยู่ในพื้นที่ตำบลนาวงอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
ก็เดินตลาดอยู่กับน้องเอนี่แหละค่ะ
มีหลักฐานกล้องวงจรปิดหน้าร้านขายของชำ

ในเล็กผู้ต้องหาพาน้องเอขึ้นรถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน
ในพื้นที่ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราธานี
ญาติก็ออกตามหาแจ้งความ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะตามไปสุดท้ายจับตัวได้นะคะ

พลตำรวจรีสาธิตพลพินิษฐ์ผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดสุราธานีเดินทางมาคุมการทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพด้วยตัวเอง

การทำแผนเยอะมากนะคะเพราะว่ารับไม่ได้
ไหนจะเรื่องอนาจารย์ไหนจะพาเด็กไป
โอ้โหไปไกลมากจนพ่อแม่เขาเป็นห่วง
ตอนทำแผนในเล็กบอกกับผู้บังคับการจังหวัดสุราธานีว่า
อาศัยตอนพ่อแม่เด็กไม่อยู่
แล้วก็กระทำอนาจารย์กับน้องเอ
โดยมีน้องบีน้องชายของน้องเออายุหกขวบ
อยู่ใกล้ด้วย แล้วก็ลงมือทำกับเด็กทั้งสองคน
อนาจารย์เด็กบนที่นอนของพ่อแม่เด็ก
อาศัยจังหวะที่พ่อแม่เด็กไม่อยู่ดูสิคะ
คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราก็ถามในเล็กผู้ต้องหาว่า

เจ้าตัวอ้างว่าที่ลักพาตัวเด็กไป

พ่อแม่เด็กให้ข้าวให้น้ำให้ที่อยู่อาศัย
ก็เลยรักและผูกพันกับเด็กคนนี้มาก
รักเด็กไม่ว่าจะเด็กชายเด็กหญิงรักหมด

เคยก่อเหตุกับเด็กแบบนี้มาแล้วเป็นสิบครั้ง

พอนำตัวมาที่โรงพักก่อนเข้าห้องขัง
ในเล็กบอกทีมข่าวว่าสำนึกผิดแล้ว
อยากจะขอโทษจะไม่ทำอีกแล้ว
พ่อแม่เขา ที่เราพาน้องไปเนี่ยโกรธพ่อกับแม่เขาไหมที่ลักพาตัวหรือว่าตั้งใจเอาไปเพราะรัก อืม ที่ผ่านมาเคยทำคนอื่นแบบนี้ไหม แล้วที่ประวัติเราคือเราเคยทำอนาจารคนอื่นด้วยจริงไหม ตั้งใจครับ ไม่เคยครับ ผู้หญิงครับ
ทำไมต้องทำกับเด็กเล็กๆอะครับ ก็ยาวก็ตัวพ่อแมวครับ ที่ผมทำไป รู้ตัวทำผิดครับ ครับ ไม่ทำครับ เออ อืมรู้สึกผิดแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปจะทำอีกไหมครับ
จากคำรับสารภาพของในเล็กผู้ต้องหา
บอกว่าเคยพาน้องเอวัยเก้าขวบไปที่ใต้สะพาน
ญาติของน้องเอก็เลยพาทีมข่าวไปดู

เมื่อวานนี้ญาติที่ออกตามหาก็ไปเจอรอยเท้า

มันมีถุงขนมขวดน้ำหวานมีเสืออยู่ด้วย
เสือเนี่ยมั่นใจว่าเป็นเสือที่บ้าน

ว่าในเล็กชอบพาเด็กมานั่งตกปลาตรงนี้อยู่บ่อย
ก็เมื่อวันมาดูก็มีเปลือกขนมยังไม่กรอยขวด

ก็ถามแม่ของเด็กว่าลูก
ลูกเนี่ยเวลาจะกินน้ำเนี่ยกะกับฟันไม้

มาอยู่ตรงนี้ผมมาห้าปลาห้าอะไรกันเนี่ยนะ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีบอกว่า

ช่วงเวลาที่ลักพาตัวเด็กไป
ทำทุกวิถีทางในการเอาใจเด็ก

ไม่ได้คิดนะคะว่าจะเอาเด็กไปคืนพ่อแม่เขาเมื่อไหร่
คิดว่าอยากจะให้อยู่กับตัวเองจนกว่าตัวเองจะพอ

จากการตรวจสอบประวัติในเล็กเนี่ยค่ะ
เคยต้องโทษคดีอาญามาแล้วตั้งสี่ครั้งนะคะคุณผู้ชม

คดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นและคดีพรากผู้เยาว์

ออกมาจากเรือนจำกลางจังหวัดสุราธานีเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
แล้วนี่ค่ะมาก่อเหตุซ้ำแบบนี้

ตำรวจสพบังสวรรค์แจ้งข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
จากบิดามันดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจารย์นะคะ
อยู่ระหว่างการรอผลสอบปากคำเด็กค่ะ
แล้วก็ต้องรอผลตรวจร่างกายของเด็กด้วยนะคะ
ถ้าผลออกมาแล้วอาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มก็เนี่ยค่ะนำตัวไป